นี่คือขนาดว่าเธอน่ะขาพิการแต่หัวใจเธอนักสู้มาก
ใครที่กำลังท้อแท้เงยหน้าดูข่าวนี้เลยค่ะ
แล้วก็จะเห็นผู้หญิงที่ขายลอตเตอรี่คนนี้เธอสู้ชีวิตจริง

ให้ได้ดูก่อนว่ารถคันนี้เขาขับไปแล้วเห็นร่มนั้นไหม

เห็นร่มที่มันบังคลุมอยู่ที่แรกคุณก็มองผ่านไป

นี่คือวิวแชร์แล้วนั่นน่ะเปิดเปิดร่มดู
มีคนมีแม่ค้านั่งอยู่บนวิวแชร์เอาร่มสองคันมากางคลุมตัวเอง

ขายลอตเตอรี่อยู่อยู่ริมถนนเลย
อยู่ตามถนนสายสามสามหนึ่งอะนะ
เส้นระหว่างแยกกิโลเมตรที่สิบแยกเกษมพล
ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีเอาเผื่อใคร
ผ่านไปผ่านมาแล้วเจอร่มสีแบบนี้
ร่มนั้นน่ะคือพี่บุญชูโมลาลายอายุสี่สิบห้าปี

แต่หัวใจเธอสู้ชีวิตสุดนะคะ

เธอเนี่ยก็ยังขายลอตเตอรี่นั่งอยู่บนวิวแชร์
มีร่มกันฝนสองคันแบบนี้ค่ะ
ภาพนี้หลายคนเห็นแล้วทุกคนก็รู้สึกว่า
โหพี่พี่ขาพิการแต่หัวใจพี่ยังสู้
พี่ไม่ย่อท้อต่อความลำบากเลย
คุยกับพี่บุญชูหน่อยค่ะพี่บุญชูบอกแบบนี้
พิการมาตั้งแต่เล็กแล้วพอ
ขวบร่างกายเริ่มผิดปกติขาอ่อนแรง
แม่บอกว่าเนี่ยเป็นโปรลิโอนะเนี่ยหลังจากนั้นนะ
ตัวพี่บุญชูเขาเดินไม่ได้เลยไปไหนมาไหน
ก็ใช้มือแทนเท้าอะค่ะ
พอมาอายุสิบเก้าก็เริ่มฝึกอาชีพคนพิการ
แล้วก็เริ่มมีวิวแชร์ใช้ชีวิต
ก็ใช้ชีวิตอยู่บนวิวแชร์มาจนตอนนี้
อยู่บนวิวแชร์มา ยี่สิบหก ปีแล้วนะคะ

เลยย้ายมาเช่าบ้านอยู่ที่สัตหีบที่ชนบุรี
พี่บุญชูวันหนึ่งกำไรโอเคไหม

ก็มีสามีขาพิการ
ขี่จักรยานยนต์ตระเวนขายลอตเตอรี่หาเงินอีกทางหนึ่ง

ขายตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น

ไม่เคยย่อท้อต่อชะตาชีวิต

หวังว่าจะได้มีงานมีเงินมีรายได้นะคะ

จะไม่ยอมแบร์มือขอใครกินเป็นอันขาด
อันนี้คือพี่บุญชูหัวใจนักสู้ค่ะ